ว่ากันด้วยเรื่องความวุ่นวายในบ้านเมืองของเรานะฮะ
ก็ทำให้หลายคนก็ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดความเห็นหรือแสดงตัวตนออกมา
พอมีคนแสดงตัวตนออกมาก็จะถูกอีกฝ่ายตำหนิติเตียนอะไรอย่างนี้นะฮะ

เมื่อวานนี้ก็มีการไลฟ์นะครับพูดถึงเรื่องราวที่เขารักสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็เชิญชวนคนไทยสวมใส่เสื้อสีเหลืองเสื้อสีชมพูอะไรนะครับ
แล้วก็มีการชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่มีทัวร์มาลงเขาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้
นี่คือส่วนหนึ่งที่คุณบินบรือฤทธิ์เขาไลฟ์นะครับ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่ง เฟซบุ๊กของผมอยากให้ไปดูของนายเมธีอมรวุฒิกุลกันก่อนนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตนักแสดงแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกแนวร่วมประชาธิปไตยต่อ
ต้าน พระเด็จการแห่งชาติหรือนปช มึงอายุมากกว่า มึงแก่ กว่า
ซึ่งเฟสก็บอกว่าการเมืองลึกต้องถามเฮีย

ออกมาไลฟ์สดนะครับพูดถึงฝาแฝดคู่หนึ่ง
พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นข้อความว่า
เมธีฟาดถึงแฝดนรกมาคู่เลยก็ได้

ซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็จะมีนายเมธีนี่แหละครับ
พูดด้วยน้ำเสียงดุดันด่าทอรุนแรง
ใจความส่วนหนึ่งก็คือไม่พอใจฝาแฝดคู่หนึ่ง

โดยท้าให้นัดออกมาทีเดียวพร้อมกันสองคนเลย
แต่ขอร้องอย่าไปตีเด็ก
ฟังส่วนหนึ่งนะฮะของการไลฟ์ของนายเมธีอมรวุฒิกุลนะครับ ค่ะ ไอ้คู่แฝดนรกนั่นน่ะไอ้ขี้โกงติดการพนันน่ะ

ที่มันโกงไปห้าร้อยล้านนั่น ผมอยู่นี่มาเลยอย่าไปตีเด็กผมเนี่ยเป็นตัวแทนเด็กเลยบอกว่าผมผมเป็นพี่ชายเขาก็ได้อะ มาเลย ผมรอผมพร้อม ถ้ามึงบอกว่ามึงอายุห้าสิบกว่ามึง มึงอายุมากกว่ามึงแก่กว่ามึงตบได้เฉพาะเฉพาะเด็กไม่เป็นไรกูต่อมึงอะคู่แฝดมึงมาเลยสองคน
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของนายอมรที่ไลฟ์นะครับ
ทีนี้มาดูทางของคุณบินบรรลือฤทธิ์กันบ้างห้าสิบ กรัมมากกว่
คลิปความยาวประมาณเจ็ดนาทีกว่า

บอกว่าไม่เข้าใจการที่ออกมาปกป้องสถาบัน

ถึงขนาดต้องมีทัวร์มาลงผมนะครับ

ใครจะทำอะไรผมไม่ยุ่งปล่อยให้เป็นเวรเป็นกรรม

คือรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์
ส่วนเด็กจะเรียกร้องอะไรผมไม่ว่า
และขอว่าอย่าเอาเรื่องของผมไปยุ่งกับเด็ก
เพื่อเอาทัวร์มาลงที่ผมนะครับ
แล้วก็คุณบินก็ฝากถึงคนที่ท้าต่อย
บอกไม่ต้องท้าหรอกผมไม่สู้คน
แต่ถ้าจะต้องต่อยขอตัวต่อตัว
ต่อยกับคุณคนเดียวนะฮะ
ฟังเสียงของคุณบินบรรลือฤทธิ์หน่อยครับ

ใครที่ท้าผมตีท้าผมต่อยนะครับ
ไม่ต้องท้าผมหรอก ผมไม่สู้คนนะครับ

ถ้าผมจะต่อยนะผมคนเดียวก็พอ
เดี๋ยวถ้าตัดแค่เสียงตรงนี้มา
เดี๋ยวคุณเมธีก็จะหาว่าอ้าวเปิดศึกกันใช่ไหม
คือต้องบอกว่าคุณบินพูดต่อจากประโยคเสียงเมื่อกี้นะคุณนะ

คือบอกว่าถ้าผมจะต่อยหนเดียวก็พอแต่ผมไม่เอา

แต่ผมไม่เอามาช่วยใช้สมองกันคิด
ถึงการหาทางออกของบ้านเมือง
นี่คือคุณบินเขาพูดต่อแบบนี้
เพราะไม่งั้นถ้าได้ยินแต่เสียงที่คุณบินพูดบอกว่า
จะต่อยเดี๋ยวผมต่อยหนเดียวพอเนี่ย
เดี๋ยวกลายเป็นว่าเอ้าก็เป็นเรื่องเป็นท้าตีท้าต่อยกัน
คือมันต้องฟังประโยคให้จบกันด้วยนะ

เพราะว่าไอ้เวิร์ดดิ้งหรือว่าประโยคที่คุณบินพูดเนี่ย
เมื่อเช้าคุณเมธีก็เอา ท่อนนี้
ไป ไปโพสต์ไว้ในเฟสของคุณเมธีเหมือนกัน
คือบริบทมันมากกว่านั้นใช่ไหม ใช่ฮะ
แต่ว่าคุณเมธีก็เอาทั้งบริบทนี้นะไปโพสต์ไว้เหมือนกัน
แล้วก็เป็นเสียงหัวเราะของคุณเมธี
เหมือนว่าคุณเมธีกำลังดูคุณบินไลฟ์เนี่ย
แล้วก็หัวเราะเอิ๊กอักเอิ๊กอักไปด้วยนะครับ
ส่วนการไลฟ์สดของคุณบินบรือฤทธิ์นะฮะก็ยังชวน ทุกคนเลยนะฮะ
ออกมาร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
ร่วมเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ
แล้วก็ขอให้สวมใส่เสื้อสีเหลืองสีชมพู

เคยมองเห็นในหลวงราชการที่เก้าใส่สีชมพูแล้ว
รู้สึกว่าสว่างอ่อนโยนนะครับ
ก็เลยถือว่าเป็นสองสีที่เราจะได้

คือเขาบอกว่าคือเขาจะไม่ฝักฝ่ายเรื่องของการเมืองสีใดเลย
คุณบินบอกแบบนี้ผมจะแค่สีเหลืองเท่านั้น
คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ

คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์คู่แฝดของคุณบินนะฮะ
ที่คุณเมธีนั้นพูดถึงอีกคนว่าฝาแฝดอะไรเนี่ยนะฮะ
คุณไทยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
โดยบอกว่าไม่เคยดูเลยที่เมธีไลฟ์
แต่มีคนมาบอกว่าเมธีมาท้าต่อย
จริงแล้วนะเมธีกับผมเคยแสดงละครร่วมกัน
ยังชมน้องเขาอยู่เลยว่ามีความสุภาพอ่อนโยนในกองถ่าย

ก็คิดว่าอาจจะเป็นอารมณ์ส่วนตัวแล้วฮะ
ผมก็ไม่ขอไปต่อยด้วยแล้วครับ
นี่แหละฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ